พาไปดูความสามารถของน้องหมาน้องแมวค่ะคุณผู้ชม
เชื่อว่าคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วจะต้องอึ้งไปพร้อมกันนะคะ
เพราะว่าการทรงตัวของเขาเป็นเลิศไม่แพ้ใครจะเป็นยังไงติดตามเลยค่ะ
หลังจากขี่จักรยานยนต์ไปพบกับเพื่อนร่วมทางที่นำแมวทั้งหมด สี่ ตัว ร่วมโดยสารมาด้วยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ
ซึ่งจากภาพจะพบว่าแมวทั้งหมด สี่ ตัวเนี่ยไม่มีอาการตื่นตกใจให้เห็นเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
ขณะที่บางช่วงผู้ขับขี่ก็นำมือไปลูบหัวแมวที่นั่งอยู่หน้ารถด้วยเช่นเดียวกัน
ชาวเน็ตกว่า สอง ล้านคนได้ชมคลิปนี้นะคะ ต่างร่วมแสดงความคิดเห็นในเชิงประหลาดใจค่ะว่า เอ๊ะทำไมแมวทั้ง สี่ ตัวนี้จึงนั่งรถจักรยานยนต์ได้นิ่งเฉย
เพราะตามสัญชาตญาณของแมวก็เป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจง่าย แล้วก็บนท้องถนนประเทศเวียดนามก็มีการบีบแตรรถเสียงดังเป็นเรื่องปกติ
กับแมวทั้งสี่ตัวนี้ค่ะ ไม่เพียงแค่ที่ฮานอยนะคะที่ประเทศไทยเองนะคะก็มีภาพ คราวนี้เป็นน้องหมาค่ะ ตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่กว่าเดิมนะคะ
เป็นคลิปสุนัขขนาดใหญ่ตัวหนึ่งขณะกำลังซ้อนท้ายจักรยานยนต์
ท่ามกลางฝนที่ตกลงมา มีน้ำท่วมขังผิวจราจรนะคะ
ทำให้อดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เพราะว่าท่ายืนของสุนัขตัวนี้ดูไม่มั่นคงเท่าที่ควร
แต่ว่าจริงแล้วถ้าดูคลิปเต็มนะคะก็มีความสามารถดีเหมือนกัน
มอเตอร์ไซค์ก็มีการเลี้ยวแล้วฝนตกหนักด้วย
แต่เจ้าสุนัขตัวนี้ก็สามารถมีจุดศูนย์ถ่วงได้อย่างมั่นคงเลยล่ะค่ะ